เมื่อวานนี้มีมติจากคณะรัฐมนตรีนะครับว่า
หลังจากที่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย
หรือว่าบอร์ดการยางขึ้นมา แปด คนจากโคต้าเต็ม สิบห้า คนแล้ว
ก็มีมาตรการในการที่ให้กระทรวงต่าง

มาตรการนี้นโยบายนี้คือการช่วยเหลือชาวสวนยาง
ไม่ใช่การชี้นำราคาตลาด
หรือเป็นการชดเชยราคาให้กับผู้สูญเสียรายได้ครับ เรื่องยางที่ไปซื้อเนี่ยซื้อด้วยไม่ใช่อยู่ดีเราจะกำหนดราคาเอง เราก็
ไม่ได้เอาไปขายตลาดแข่งกับข้างนอก
มีแต่ว่าเอาไปเข้าการกระบวนการผลิตเป็นอุตสาหกรรมออกมา
ให้มันทำเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องเดิม
เอาไปทำหมดทุกอย่างวันนี้ผลการวิจัยพัฒนาเคยทำกันไหม
เคยเอามาใช้ประโยชน์ไหม รัฐบาลเนี่ยไปไล่มา เอามาขึ้นบัญชี เอามาสู่การผลิต
ส่วนราชการเนี่ยเดิมมันซื้อไม่ได้หรอก เพราะว่ามันระเบียบการใช้งบประมาณมันคนละแบบ
มันต้องซื้อจากอะไรที่มีมาตรฐานภายนอกโลกอะไรก็แล้วแต่
วันนี้เราก็ต้องแก้ตรงนี้ ก็แก้แล้วระบบงบประมาณเนี่ยต้องใช้ได้ สิบถึง
ที่มาซื้อของพวกนี้แต่ไม่ใช่ไปไล่ล่าว่าต้องซื้อเท่านั้นไม่ใช่
ให้เขาซื้อตามความอะไรความจำเป็นใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้นั้นเราต้องมีการตรวจสอบมาตรฐานของเหล่านี้ไว้ด้วย
วันนี้ก็ต้องไปเร่งกระทรวงอะไร อุตสาหกรรมกระทรวงวิทยาศาสตร์ให้ไปช่วยกัน อะไรออกมาตรฐานให้เขา
ที่ผ่านมาโน่นวิจัยเสร็จอยู่ในตู้หมด แล้วมันจะเกิดขึ้นได้ไงล่ะ
นี่เขาเรียกว่าใช้สติปัญญา
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นนะครับยืนยันว่าจะไม่ปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามที่นายถาวรเสนเนียมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้อง
เพราะได้ทำงานตามนโยบายที่ตัวเองมอบหมายไปแล้วหลายเรื่อง แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะบางคนบิดเบือนข้อมูลครับ
จึงขอให้เกษตรกรรอการขายยางช่วงที่ราคาสูงขึ้น โดยต้องให้ความร่วมมือกับภาครัฐ
ส่วนคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยที่แต่งตั้งยังไม่ครบ เกิดจากความขัดแย้งในภาคการเกษตร
จึงอยากให้แต่ละสมาคมการเกษตรมีเพียงสมาคมเดียวเพื่อประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหานะครับ
ด้านพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกกล่าวถึงการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการรับซื้อยางพารา
ว่าก่อนหน้านี้กองทัพบกนำยางพาราไปสร้างถนนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวม สามสิบเจ็ด เส้นทางครับ
และกำลังพิจารณาด้านอื่นๆ เช่น ผลิตเป็นเครื่องนอน อาทิหมอนที่นอนให้กับทหารทั่วประเทศ
พร้อมยืนยันว่าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ
ด้านนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชเสนอให้นายกรัฐมนตรีออกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบ
ให้ใช้อำนาจพิเศษนี้นะครับห้ามพ่อค้าและเจ้าหน้าที่ของรัฐนำยางพาราในสต็อกมาขายให้กับองค์การคลังสินค้าหรือว่าอคส.
หากฝ่าฝืนต้องมีมาตรการเด็ดขาด โดยกังวลว่าหากอคสรับซื้อยางพาราจากพ่อค้าในราคา สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ทั้งๆที่ราคายางที่ซื้อมาอาจจะอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ผลต่างจึงเป็นมูลค่ากำไรของพ่อค้าโดยตรงครับ
ส่วนนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เห็นว่ามาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลทำให้ชาวสวนยางพารามีความหวังมากยิ่งขึ้น
แต่จะให้เกิดผลเป็นรูปธรรมทั้งหมด เสนอว่ารัฐบาลนั้นโดยเฉพาะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องต้องลงพื้นที่
เพื่อเร่งรัดกำกับติดตามการปฏิบัติตามนโยบายและมาตรการอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องและจริงจัง
เช่น ตั้งจุดรับซื้อที่ทั่วถึงและเปิดโอกาสให้เกษตรกรชาวสวนยางรายย่อยนำยางมาขายที่จุดรับซื้อได้จริง
นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามคำสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับมาตรการและแนวทางในการแก้ไขปัญหายางพาราได้แบบเต็มๆ
จะมีวิธีการอื่นอย่างไรติดตามได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปครับ